ยังอยู่ที่เรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของปากท้องนะครับศูนย์วิจัยของธกสเขามีการประมาณการเรื่องของราคาสินค้าเกษตร
แนวโน้มปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาจะปรับตัวสูงขึ้น ยกเว้นข้าวอาจจะมีแนวโน้มปรับลดลงไปครับ
ติดตามเรื่องของราคาข้าวกันหน่อยกับเรื่องของราคาสินค้าเกษตรนั่นเองนะครับ มาดูที่ราคาเฉลี่ยของข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ กันหน่อยนะครับ
ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งถึงสามจุดเจ็ด นะครับในระดับที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตันครับ
ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ถึง สาม ใช่ไหมครับ อยู่ที่ราคา เก้าพัน ถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อตัน
และราคาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวจะลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึงร้อยละ สองจุดสอง
อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันครับ
ทางด้านของนายสมศักดิ์กังธีรวัตรเป็นรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร
และสากรการเกษตรหรือว่าธกสระบุว่า
สาเหตุที่ราคาข้าวลดลงเนื่องจากว่าตอนนี้การประมูลข้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมของรัฐในปริมาณที่มาก
และอุปทานข้าวในตลาดโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้นจากผลผลิตของข้าวนาปีของเวียดนามและก็อินเดียที่ออกสู่ตลาดก่อนหน้านี้นั่นเองครับ
เช่นเดียวกันกับราคาเฉลี่ยของกุ้งขาวแวนนาไม้นะครับจะลดลงจากเดือนก่อนเล็กน้อย
อยู่ที่ราคา สองร้อยสิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ก็ทำให้เกษตรกรผลิตกุ้งออกสู่ตลาดได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ
มาดูรายตัวอื่นกันหน่อยนะครับสำหรับราคาสินค้าเกษตรสำคัญอื่นๆราคาเพิ่มขึ้น
ต่อกิโลกรัมส่วนยางพาราราคาก็เพิ่มขึ้น
ร้อยละห้าจุดสองหกถึงร้อยละเก้านะครับ
อยู่ที่ เจ็ดสิบหกบาทแปดสิบแปด สตางค์ถึง เจ็ดสิบเก้าบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ครับ
ปิดท้ายที่ปั๊มน้ำมันเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งจุดสองหนึ่งถึงร้อยละห้าจุดสองหก
อยู่ที่ ห้า บาทถึง ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมผู้มีรายได้น้อยที่มีคุณสมบัติ
ที่ผมแจ้งไปพรุ่งนี้นะครับสามเมษายนถึงสิบห้าพฤษภาคม
ต้องรีบไปลงทะเบียนเพราะว่าสิทธิประโยชน์นั้นมากมาย
ทั้งค่าน้ำค่าไฟรถเมย์รถไฟรวมทั้งรถไฟฟ้าฟรีด้วยนะครับ